คุณผู้ชมคะที่จังหวัดเลยเนี่ยมีเหตุการณ์นะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นทะเลาะกัน
เขาก็เข้าไประงับเหตุ ทีนี้พอไปถึงที่เกิดเหตุครับ
ก็มีการยิงปืนขู่นะคะเพื่อให้เหตุการณ์หยุด
วัยรุ่นก็บอกว่าเคลียร์กันจบแล้วยิงปืนทำไม
ก็มีการถามกลับจังหวะนั้นผู้ใหญ่บ้านนะคะใช้ปืนเนี่ยนะคะ
มาทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นด้วยการตบหน้า
ผู้เสียหายตอนนี้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
และเจ้าหน้าที่เองก็เตรียมเรียกผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ย

แต่ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ

แล้วเหตุการณ์นี้กลุ่มวัยรุ่นก็เป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้

แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้กันฟังอีกรอบหนึ่งนะคะว่า เป็นยังไงครับ

แล้วก็ภาพนี้บอกว่าผู้ใหญ่บ้านในอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย
เมากลางยิงปืนลูกซองขู่วัยรุ่นสองนัดและไม่พอใจเด็กถ่ายคลิปเข้าไปตบสั่งสอน
โอ้โหคนในโลกโซเชียลก็นำไปแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่เลยนะคะสอบถามไปยังผู้โพสต์รายนี้
คือนายนัทพรทองแบบอายุ ยี่สิบหก ปี อาชีพเนี่ยขายลอตเตอรี่
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะที่เขาและเพื่อนไปเที่ยวงานบุญประจำปี
แล้วก็แวะกินเหล้าต่อที่อ่างเก็บน้ำเลยก็ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านสวนบ่อสวนปอ
ตำบลแก่งศรีภูมิอำเภอภูหลวงนะคะ แล้วก็ไปแล้วเพื่อนเขาเนี่ยไปมีเรื่องกับวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
ก็เลยเข้าไปห้ามก็มีการทำความเข้าใจกันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วอะค่ะตอนนั้น
ขณะเดียวกันก็มีรถกระบะขับมาจอดมีเจ้าหน้าที่ปกครองและผู้ใหญ่บ้านลงมาจากรถ
ในสภาพที่คล้ายเมาอะนะคะถือปืนลูกซองยาวยิงปืนขึ้นฟ้าขู่สองนัด
แล้วก็ถามว่ามีอะไรกัน เขาก็เลยตอบไปว่าไม่มีอะไรเคลียร์กันจบแล้ว
และถามกลับไปว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านต้องยิงปืน
ทำให้ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ค่ะไม่พอใจเดินเข้ามาจะทำร้ายร่างกาย
แล้วก็มีเพื่อนชื่อตุ๋ยอายุสิบแปดปีในถ่ายคลิปเอาไว้
พอเห็นถ่ายคลิปก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านไม่พอใจมากขึ้น
พยายามเอาท้ายปืนลูกซองยาวกระแทกหน้าเขานะคะ
แล้วก็ตบเข้าไปที่หน้าเพื่อนที่ถ่ายคลิปด้วยสุดท้ายก็มีคนมาห้ามปรามตามคลิปดังกล่าวนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สภ.ภูหลวง
เพื่อให้ดำเนินคดีกับทางผู้ใหญ่บ้านแล้วนะคะ
ซึ่งตำรวจจะเรียกตัวผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวมาสอบปากคำต่อไป
ส่วนนายปิยชาติศรีบุรินนะคะนายอำเภอภูหลวงก็บอกว่า
ผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวเนี่ยคือนายอำนาจพันชาค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดที่บ้านสวนปอ
แล้วก็สอบถามผู้ใหญ่บ้านเบื้องต้นแล้ว
พรุ่งนี้ค่ะจะเรียกตัวมาสอบถามข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้ง
โดยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะอะเดี๋ยวรอการชี้แจงจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ